เมื่อช่วงที่แล้วเราได้พูดคุยกันถึงจุดเริ่มต้นของบ้านปาร์คในเลิศ
และเรื่องราวของอาหารตำรับคุณหญิงศิลป
ตำรับอาหารเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปีที่ถูกนำกลับมาปรุงใหม่อีกครั้ง
เพื่อให้เหล่านักชิมได้มาสัมผัสรสชาติ
และดื่มดำบรรยากาศท่ามกลางสวนสีเขียวใจกลางเมือง
และแน่นอนว่าเมนูที่ถูกพูดถึงมากที่สุด
และต้องห้ามพลาดสำหรับมาเมซองก็คือ

เมนูนี้จะมีความพิเศษขนาดไหนตามครอบครัวนอจอ
ไปสืบสาวราวเส้นกันต่อค่ะ

วิธีการทานนะครับผมก็ อ่า
ใช้ตัวหมี่กรอบนะครับ top บนน้ำ หนูทำ
แล้วเราก็จะทานควบคู่กัน ครับผม อย่างนี้นะ คะ

แล้วก็แต่งหน้าด้วยผักชีครับผม
หน่อยครับผม ไม่ใช่ แต่งหน้า

แต่ถ้าชอบทานเปรี้ยวก็จะมีมะนาวเสิร์ฟเคียงอยู่นะครับ

ในนั้นจะมีเต้าหู้มีกุ้ง ครับ

เสน่ห์ความหอมของเขาจะมาที่ผิวส้มซ่า

ความหอมของเขาจะเสน่ห์ตรงนี้ครับผม
ส้มซ่าสูตรดั้งเดิมนี่ก็คือปลูกที่นี่นะครับ

ยังแพ้ความหวานของครอบครัวนอจอ

มันเปรี้ยวนำเผ็ดนำหรือว่าหวานนำกันแน่ค่ะ
หืมบีดเวอร์ นี่วันแม่นะไม่ใช่วันวาเล
Time. มันเป็น รสชาติที่ผสมผสานหลายอย่างนะครับ

คล้ายๆต้มยำหรือเปล่าคะรส จะออกอืมถูกครับ อ๋อครับผม อืมแต่ไม

ใช่ครับเบาเมนูของคุณหญิงสินนี่ทำยากไหม
ก็ยากครับผมทางคุณเล็กเนี่ยต้องเอาต้นตำรับอายุเก้าสิบกว่าปีเนี่ย
มาสอนเมนูนี้แต่ละสเต็ปค่อนข้างมีแยกเป็นสัดส่วนของเขา
ในการ สะดุ้งน้ำมันแต่ละตัวก่อนถึงจะทำการรวบรวมมาผัดรวมกัน
แต่ละสัดส่วนนี้ต้องควบคุมความสุขผิวของเต้าหู้ไม่กรอบเกินไปไม่นิ่มเกินไป
ตัวนี้นะครับจะเป็นปลานะครับตัวนี้จะเป็นข้าว
ครับตัวนี้จะเป็นข้าว ห่อหมกข้าวอ๋อข้างในเป็นข้าวเลยนี่

ยค่ะ จะมีของ เหนือจะเป็นอีกแบบหนึ่งอืม ทานทานคู่กันนะครับ

คนเหนือเขาจะเอาไปขยำกับเลือด
แต่อันนี้คือเอาข้าวมาคลุกกับเครื่องที่ทำห่อหมก
ใช่ครับผม ก็ คือ ห่อหมก ที่เราห่อปลาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เจ เจตนา เดิมนะครับครับ
เราจะเหลือน้ำ อ่าเนี่ยแหละทีเด็ดของเมนูอาหารไทยเลย อืม
คือไม่ให้เสียของเลยสักอย่าง เอามาใช้ประโยชน์ให้ได้หมดเลย ถูกครับผม
ใช่ครับผมเอาข้าวลงไปคลุกเขาแล้วก็ปรุงรสเพิ่มนิดหน่อย

ก็เหมือนกับมันเราเอาห่อหมกไปทานกับข้าว
ทีนี้ข้าวของเรามีกลิ่นห่อหมกผสมผสานอยู่

ทำให้รสชาติของห่อหมกทุกอย่างมันกลมกล่อม

ถ้าอย่างเป็นของเหนือค่ะเขาจะขยำกระเลือดอันนั้นเขาจะเค็มๆ
แต่อันนี้จะมีความมันมีรสชาติของห่อหมก
มีความกลมกล่อมของน้ำกะทิที่ผสมกับน้ำห่อหมกแล้วอ่า
เอาไปห่อเป็นห่อหมกข้าวขึ้นมา
เห็นความเลอรสของเมนูต้นตำรับคุณหญิงสินกันไปแล้ว
แต่บอกก่อนนะคะว่าที่นี่ไม่ได้มีดีแค่เมนูหมี่น้ำปาร์คในเลิศ
ห่อหมกข้าวห่อหมกปลาเท่านั้น
เพราะเขายังมีเมนูเด็ดทั้งเมนูคาวและเมนูหวาน
ไว้ต้อนรับเหล่านักชิมกันด้วย
ว่าแต่จะมีเมนูอะไรเราไปลุยกันต่อดีกว่าค่ะ

ข้างใน ไส้กระฉีกครับผม ทำจากอะไรครับ

เหมือนบัวลอยไหมคะ คล้าย

โอ้ร้อน ตัก ร้อนร้อนร้อน และอันเป็นขนมอะไรคะ

ตอนนี้เราจะเป็นกิจกรรมในวัน แม่ อ่า ครับ

รับประทานที่อาหารที่ร้านมาเมซองนะครับ ค่ะ
จะมีร่วมกิจกรรมทำขนมเบื้องฟรีนะครับ

เฉพาะวันแม่และคนที่พาแม่พาคุณแม่มาทานข้าวเท่านั้น

Layer ที่สองเนี่ยจะเป็นตัวน้ำตาลผสมไข่ขาว
ไม่ใช่แบบสมัยใหม่ที่เราเห็นจะเป็นครีม

อันนี้ไอติมมะพร้าวใช่ไหมคะ

แต่แบบมันมันแปลกแล้วก็พิเศษกว่าที่อื่น
รสชาติคือเขาจะไม่ใช่เป็นเนื้อเนียน

ทำไมไอติมมะพร้าวของที่นี่ถึงมีออกมาเป็นเนื้อคนละแบบคะ?
ก็ขั้นตอนกรรมวิธีเนี่ยคือเราจะใช้น้ำมะพร้าวสดๆเฉาะจากลูก
เอามา คั้นมะพร้าวขูดขาวเพื่อจะได้น้ำ กะทิ มาทำเป็นไอศกรีมมะพร้าวตัวนี้ครับ ค่ะ อืม ค่ะ
มะพร้าวทึนทึกที่จะเอาน้ำข้างในมะพร้าวน้ำหอมที่ จะต้องคัดน้ำหอมจริงๆมา ค่ะ ค่ะ
ความหอมของเขาจะพิเศษกับน้ำมะพร้าวน้ำหอมทั่วไป
ได้ยินมาว่าที่ปาร์คในเลอร์เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของไอศครีมมะพร้าว
ใช่ครับผมใช่ครับผม อ่าคุณหญิงศิลป์อีกแล้ว คนคิดอะ อีกแล้ว
สมัยก่อนเนี่ยทางท่านคุณหญิงศิลป์เนี่ยจะเอามะพร้าวทั้งลูกไปแช่ไว้ในตู้เย็น พอแข็งเสร็จปุ๊บก็เอาออกมาแล้วขูดขูดขูดถ้า เป็นเกล็ด ใช่แล้วก็มากรอบกันเป็นไอติม ฉะนั้นเราเคลม้ ได้เลยว่าไอติมมะพร้าวที่แรกของประเทศไทยคือที่ นี่ครับ เป็นไอศกรีมมะพร้าว โอ ฮะ อยู่ ที่นี่
หรือเข้ามาทางเส้นเพชรบุรีนะครับเลี้ยวเข้ามาทางตัวสถานทูตเข้ามาทางซอยสมคิด
แล้วก็ตรงเข้ามาเข้าทางด้านหน้าเลยครับ ครับผมสองเส้นทาง อืม
ที่ที่ท่าวิทยุ ครับผมเปิดไปกี่โมงครับสำหรับที่นี่ เปิด
โมงครับผมแล้วก็จะหยุดตอนบ่ายสองนะครับเปิดอีกตอนหกโมงเย็นครับผม
มาเมซองเปิดทุกวันครับเจ็ดวัน โอเคครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องและห้องอาหารมาเมซอง บ้านปาร์คในเลิศขอมอบสิทธิพิเศษให้กับคู่แม่ลูก ที่มาตามรอยความอร่อย ที่อยากมาลิ้มลองรสชาติความอร่อยตำรับคุณหญิงศิลป์กับเมนูหมี่น้ำปาร์คในเลิศ
เพียงแค่แจ้งว่ามาตามรอยรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องเมื่อสั่งหมี่น้ำปักในเลิศหนึ่งที่ในราคาปกติรับหมี่น้ำปักในเลิศมูลค่าสองร้อยแปดสิบบาทหนึ่งที่ฟรีทันที
สงวนสิทธิเฉพาะการรับประทานที่ร้านและสามารถใช้สิทธิ์ดังกล่าวได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้เท่านั้นค่ะ
จากเมนูตำรับคุณหญิงสินอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี เราขอเปลี่ยน feel มาลิ้มลองเมนูเส้นสตรีทฟู้ดอย่างผัดไทยกันหน่อยค่ะ
แต่บอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ใช่ผัดไทยธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอน
แต่จะไม่ธรรมดายังไงตามครอบครัวนอจอไปสืบสาวราวเส้นกันต่อเลยค่ะ
นี่เราเข้ามาถูกซอยป่ะเนี่ยนี่ซอยสี่สิบสี่ไหมเนี่ย

พี่ร้านนี้หรือเปล่าร้านสีฟ้าฟ้า
เออใช่นี่ตรงตามรูปเป๊ะเลยนะครับแหม
ร้านนี้สีสันสดใสดูเก๋ไก่จริงเลย
โอ้ยแต่ร้านเขาไม่ได้แค่เก๋ไก๋อย่างเดียวนะคะ
ร้านเขายังติดอันดับหนึ่งใน สามสิบห้า ร้านจากบิบกูมองเลย
แต่เอ๊ะดิบกูมองนี้จากไหนนะคะพี่?
นี่ไงเราตามมิชลินไกด์มาเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ

นอกจากรางวัลมิชลินสตาร์ที่เรารู้จักกันแล้วนะคะ
อีกหนึ่งรางวัลที่โดดเด่นไม่แพ้กันเลยก็คือ

รางวัลน้องเล็กแต่เป็นเล็กพริกขี้หนูนะคะ
แต่เอ๊ะบิ๊บกูมองคืออะไรแล้วมันน่าสนใจขนาดไหนน่ะเหรอ
บีฟกูมองนะคะหรือเรียกสั้นว่าบิ๊บที่มาจากบีเบนดัม
ซึ่งเป็นชื่อเล่นของเจ้ามิชลินแมนค่ะ
โดยเจ้ารางวัลนี้นะคะจะแตกต่างจากดาวมิชลินตรงที่
ตั้งใจมอบให้กับร้านอาหารที่อร่อยสมคุณค่าในราคาที่เป็นมิตรต่อกระเป๋าค่ะ
ซึ่งสัญลักษณ์ของรางวัลนี้ก็ไม่ใช่ดาวแบบที่เราคุ้นเคย
แต่จะเป็นเจ้ามิชลินแลบลิ้นการันตีความน่าหม่ำนั่นเองค่ะ
โดยเกณฑ์ในการมอบรางวัลบิ๊บกูมองนะคะจะต้องเป็นร้านอาหารที่ได้รับความนิยมจากเหล่าผู้ตรวจสอบ
โดยผู้ตรวจสอบนะคะจะสั่งอาหารทั้งหมดสามอย่างนั่นก็คือ
เรียกน้ำย่อยจานหลักและขนมหวานหรือเครื่องดื่มค่ะ
โดยหนึ่งในหลักเกณฑ์การพิจารณานะคะจะวัดจากค่าครองชีพและการใช้จ่ายในแต่ละพื้นที่ที่ต่างกันไปค่ะ
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะคะมีร้านอาหารในประเทศไทย ได้รางวัลและถูกจัดอันดับในประเภทบิบกูมอง
รวมทั้งสิ้น สามสิบห้า ร้าน ซึ่งร้านบ้านผัดไทยก็เป็นหนึ่งใน สามสิบห้า ร้าน ที่ได้รับการจัดอันดับจากบิ๊บกรูมอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับคุณภูครับ
สงสัยค่ะว่าร้านบ้านผัดไทยติดหนึ่งในสามสิบห้าอันดับของบิบกูมองได้ยังไงคะ ค่ะ
บิ๊กกูมองจะเป็นในลักษณะที่เป็นอาหารที่สมราคา ราคาไม่แพงมาก รสชาติดีค่ะใช่ ราคาไม่แพง รสชาติดี
แล้ว เราก็ เราก็เลยได้ติดหนึ่งในสามสิบห้าเลยนะครับจุดเริ่มต้นของบ้านผัดไทยนี่เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
พูดแล้วก็แฟนเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบทานผัดไทยมาก แล้วก็เราชอบสไตล์แบบว่าสีสันสดใสเรโทรนิดๆเราก็เลยอยากเอาจุดเนี้ยมาเป็นจุดขาย ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถนนเจริญกรุงเนี่ยเป็นอะไรที่กรุงเทพกรุงเทพเราก็เลยอยากจะนำเสนอในในจุดนี้อะค่ะ ค่ะ

ที่เด่นก็มีปลาไทยปูยักษ์นะคะที่ทุกคนมาแล้วจะรู้สึกต้องถามหาเลยทันที
แล้วก็มีผัดไทยอีกประมาณหกชนิดหกอย่างแล้วก็อาหารเล็กน้ำย่อยของหวานอะไรอีก ครับผม

หิวแล้วอะไปไปชิมกันดีกว่าครับ ผมค่ะเชิญได้ เลยค่ะ
เห็นเป็นร้านผัดไทยเล็กสองคูหาแต่บอกเลยนะคะว่าอลังการงานอาหารมากถึงมากที่สุด
แต่ถ้าอยากรู้ว่าผัดไทยของที่นี่จะอู้หูอาหาขนาดไหน
เตรียมตะเกียบให้พร้อมแล้วช่วงหน้ามาชิมไปพร้อมๆกับครอบครัวนอจอค่ะ

เส้นก็ผัดได้เหนียวนุ่มกำลังดีเลยค่ะ

เพราะว่าหวานเขามาจากซอสมะขามที่เขาเคี่ยว
อร่อยแล้วนี่ยิ่งผสมเข้ากับมันปู
ลองอธิบายรสชาติสัมผัสโดยละเอียดตั้งแต่วินาทีแรกที่สัมผัสกับลิ้นเรา